เขาจะหิวน้ำนะคะเขาจะรู้ว่าพ่อเขานั่งอยู่ตรงนี้
เขาก็จะมากินน้ำ โอ้ เห็นชัดๆเลยไหมคะ
กินจดนะคะกินจด
กินน้ำค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้ประจำของเขา
ไม่ว่าจะกินข้าวหรืออะไรเขาจะโผล่มาตรงนี้นะคะ
ดูดูดูลิ้น ไปแล้วโควิดตัวใหม่มาทีนี้
แต่ก่อนคุยกับกระปอมนี่คุยกับจิ้งจกแล้ว อืมอ๋อ อืม
นี่อะไรอะ ตัวไร พ่อจิ้งจก
นี่โผล่มาโชว์ตัวให้พี่หม่ำดูเลยเหรอคะ
ครับ มาโชว์ความสามารถในการเลียน้ำแบบนี้
คงยังไงอยากจะเล่นตลกกับพี่หม่ำ เฮ้ยไม่แน่นะ
มาโชว์ความสามารถไงเดี๋ยวพี่หม่ำเขาเห็นอย่างนี้

ก็ได้ก็ได้ ไม่รู้แหละแต่ว่ามันมาบ่อยเหลือเกิน
พี่มดบอกเมื่อก่อนกระป๋อมมาเดี๋ยวนี้จิ้งจกมาแล้ว
แต่เห็นแบบนี้ก็น่าเอ็นดูมันเหมือนกันนะ
คือเราไม่เคยเห็นจิ้งจกดื่มน้ำ
เห็นแต่จิ้งจกกินแมลงบ้างแหละที่มันเกาะอยู่บนเพดงเพดานใช่ไหม
แต่คราวนี้มันโผล่มาจากซอกไม้แล้วแบบ
นี่ถ้าหากมือยาวกว่านี้เปิดขวดกินเองแล้วนะคะ เออนะ นั่นน่ะสิ ก็
ก็จิ้งจกมันบอกว่าก็คอมัน

ไม่เข้าใจนะบางทีขึ้นภาพข่าวเนี่ย
ภาพพี่หม่ำกับพี่มดเออหวานซึ้งกันแล้วก็ให้ดูให้ดู
ให้ดูตัวนี้เลียเลียน้ำแผลบๆเนี่ยคือคือมันแปลกนะเอาจริง
แล้วพี่หม่ำกับพี่มดเกิดเขานั่งดูไทยรัฐทีวีตอนนี้

แต่พี่หม่ำแกก็ดีนะแกเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศจริง
ส่วนพี่มดเนี่ยก็คอยที่จะเอาเรื่องราวต่างในบ้านมา
บางคนบอกว่าน้องหิวค่ะแม่อยากจะกินน้ำเย็น
บางคนก็มองเป็นเรื่องของตัวเลขไง
ที่ดิฉันบอกไงว่าบางทีก็ไม่ต้องไปดูไกลดูที่บ้าน
คุณผู้ชมก็ดูเอาว่าคุณผู้ชมแต่ละคน
ชาวเน็ตเขาคอมเมนต์ยังไงเขาวิเคราะห์กันไปทางไหน
ก็ต้องย้ำตรงนี้แหละว่าของใครของมันนะคุณผู้ชม
เรียนแบบกันบางทีมันแก่น

มันแก่น มันแก่นก็คือมันจะ

ถึงขวดน้ำแหละมันคงจะต้องเคลื่อน